ในช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูอะไรที่แบบว่ามันน่ารัก
หันมาทางนี้หันมา น่ารักค่ะหันมา อะไรนะ ไปดูภาพดีกว่า เดี๋ยว คือผมไม่ยอมหัน
คุณก็ถูกบังคับ คือผมไม่หัน เขาก็พยายามแล้วอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคุณผู้ชม
โต๊ะสั่นสะเทือนเลยครับโต๊ะเลื่อนเลยครับ
ขนาดนั้นเลย อยากดูอะไรน่ารักน่ารักดูค่ะ ความน่ารักที่มีอยู่ตรงนี้นี่ก็ถือว่าน่ารักรับมงกันไป

แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะต้องบอกเลยว่ามันเป็นเซเลปนะจ๊ะ
มาจากเกาะมาดากัสกาเลย มาอยู่เมืองไทย
มาอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวกว่าสิบปีแล้วค่ะคุณ
ตอนนี้เนี่ยลืมแล้วภาษามาดาสกาก้าพูด
มาดากัสก้าพูดยังไงรู้ไหม ยังไง
เหมือนคนพูดไม่รู้เรื่อง
เอาแต่ว่าพอมาอยู่เมืองไทยนานนี่ผมว่าเขาน่าจะเริ่มคุ้นชินกับภาษาไทยแล้วมั้ง
ถูกต้องแล้วก็คุ้นชินกับบรรยากาศกับอากาศของบ้านเรานะคะ

แม่ลีเมอร์คลอดลูกออกมาสองตัว
แล้วก็เป็นฝาแฝดกันด้วย

น่าเอ็นดูน่าเอ็นดู เป็นฝาแฝดกันเหรอ
ดเหรอคะ เขาไม่ได้เป็นแบบพี่น้องกันเหรอ? ถูกต้อง
เขาบอกเป็นฝาแฝดคานกันมาแบบพร้อมกันเลย
แต่ลีเมอร์พอมันออกมาหน้ามันก็เหมือนกันอย่างนี้
มันจะไม่เหมือนได้ยังไงอะ
คือลำพังเนี่ยเกิดมาแยกกันก็แยกไม่ออกแล้วอะเนอะ
ว่าต่อว่า ก็มีความน่ารักจริงอะ
ซึ่งต้องบอกว่าที่มันออกมาเป็นแฝดแบบนี้นะ
มันเป็นความสำเร็จจากการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า
ก็เลยทำให้ตอนนี้นะคะมีสมาชิกลีเมอร์ถึงสิบเก้าตัวแล้ว

ถูกต้องมีเยอะแล้วนะก็จะมีการ
เพราะเลี้ยงมีการผสมพันธุ์แบบนี้ไปเรื่อยนะคะ
เจ้าลิเมอร์น้อยฝาแฝดสองตัวนี้
มันเป็นลีเมอร์ที่เรียกได้ว่าน่ารักอะ

ถูกต้องนะมันก็จะมีสัญลักษณ์มีลักษณะที่แบบ
เก๋ไก่เป็นเอกลักษณ์ของมันนี่นะเห็น

ดูเหมือนลิงหางมันนี่อย่างกับกระรอกเลย
ขนาดหูมันเนี่ยอย่างนี้ดูเหมือนแบบ
จิ้งจอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แบบนั้นลักษณะเออใช่
ถูกค่ะมันเป็นสัตว์ในประเภทลิงนี่แหละ

โอ้โหเพราะฉะนั้นควรจะพาน้องหนูไป

จะต้องนั่งแพร่ข้ามน้ำขึ้นเกาะมาก่อน

โอ้โหมีความเป็นกันเองต้อนรับขับสู้ดีทีเดียว
ใครอยากจะไปคุณผู้ชมไปได้นะคะ
ทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัดตะเริก
เขาจะมีส่วนแสดงลีเมอร์หางแหวนที่โซนแอฟริกาให้ชมกันโดยเฉพาะเลยนะคะ

ลองติดต่อไปลองพูดคุยกันก่อนถึงเรื่องของข้อมูล
ว่าจะไปยังไงบัตรค่าชมเท่าไหร่
เปิดให้ชมไหมช่วงไหนเขาปิด
เห็นบอกว่าลิมเมอร์มีจำศีลด้วยนะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แต่ว่าเนี่ยดิฉันหาข้อมูลอยู่เขาบอกว่า
ลีเมอร์จะตั้งท้องประมาณหนึ่งร้อยวัน
แล้วก็ออกลูกครั้งละ๑๓ตัว
แปลว่าสามารถมีแฝดได้ถึงสาม
เป็นแฝดสามได้ อันนี้เป็นแฝดสอง
น่ารักชื่ออะไรดีลีกับเมอร์
มันต้องเรียกรวมกัน

ผมงงคนเดียวไม่พอคุณผู้ชมงงกันไปด้วย

ตัวลีเมอร์มันจะน่ารักแบบนี้ถ้านึกไม่ออกก็ไปดูในหนังเรื่อง
มาดากัสการ์ อาราปากัส นี่ไงทำงงตลอด